เราต้องมาเล่าให้ฟังเลย สำหรับบางคน ที่บอกว่า แผ่น ดินไหวเหรอ?
ไม่ได้รู้เลยนะว่ามีการแผ่นดินไหว มีการแผ่นดินไหว
แล้วก็คนกรุงเนี่ยได้รับรู้กันถึง ยี่สิบสอง เขตเลยนะคะ
แต่ว่าที่แน่ๆเลยก็คือว่ามันเป็นการที่เกิดขึ้น
โดยที่ด้านที่ปรึกษาของทางด้าน ทางขา แผ่นดินไหวครับครูเพราะว่าตอนเช้าอะเขาบอกบนตึก
ช่างแต่งหน้าไปแต่งอยู่เขาบอกสั่นเลยตอนแต่ง ตึกแกรมมี่แม่เขารู้ตึกกันทั้งตึก ที่นี่เลยเหรอ เขาบอกว่ารู้สึกตึกสูง
ใช่ เขาวิ่งว่าเขาบอกว่า ยี่สิบสอง เขตนะที่รู้กันหมดเลยนะไม่ว่าตึก สูงตึกสูงจะ รู้สึกฉันยังไม่ตื่น
จะเป็นในดุสิตเขตดุสิตจตุจักรบางเขนสีลมลาดพร้าวลาดบางพลัดราชเทวี ทุ่งครูบาง
รู้กันหมดเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงทางด้านปากเกร็ด
ว่า สถานการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นจาก การเคลื่อนตัวของแนวรอยเลื่อน
ซึ่งแปลว่าอะไรก็ไม่รู้แล้วนะ แต่ว่ามันเป็นระนาบของจากประเทศที่
อยู่ใกล้ของประเทศไทย ห่างจากประเทศไทยเนี่ย
เพียงแค่ไม่กี่สิบกิโลเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งด้วยประเทศไทยเนี่ย
มีการรองรับด้วยชั้นดินเหนียวอ่อน เมื่อเกิดแหล่งของแผ่นดินไหวเกิดขึ้น
จากระยะไกลสามารถขยายคลื่นแผ่นดินไหวได้มากถึงสามเท่า
ส่งผลทำให้ประชาชนบนนี่ไงอาคารสูงที่คุณบอกไงคุณอ่า
รู้สึกได้เลยนะคะว่าแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้น
ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ย หกจุดศูนย์ ริกเตอร์นะ แล้วเขาบอกว่ามีทางด้านของตามมาอีก
เป็นครั้งที่สองประมาณสามประมาณสามลิตรนะคะ
ซึ่งใกล้ประเทศไทยมากเลยทีเดียว แต่สำหรับดิฉันขอสารภาพ
ไม่รู้สึก ไม่รู้สึก เพราะว่า เมื่อเช้าก็หลับ หลับ เราหลับเราหลับ
ถ้าเผื่ออยู่ในน้ำอยู่โดยแบบบนเตียงนะ ถ้านอนราบอย่างเงี้ยนะ
โมง อย่างช่างแต่งหน้าเนี่ยช่างแต่งหน้าคุณตั๊กกี้เมื่อกี้ ตึกมันจะโยก
เขาไปแต่งหน้าลูกค้าตั้งแต่แปดโมง บนตึกเขาสั่นรู้ เป็นไงบ้างเหรอรู้สึกได้
มันคือรอยเลื่อนตรงเมียนมาใช่ไหม ใช่ค่ะเขาบอกบอกว่าด้วยการที่บ้านเราเนี่ยรองรับด้วยชั้นดินเหนียวอ่อน
มันก็เลยทำให้แรงที่สัญเชิญมันส่งมาเนี่ยมันมีความขยายความไปถึง๓เท่าประเทศไทยถึงได้รู้สึกมากนะคะ
ก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเบื้องต้นยังไม่มีการรายงานความเสียหายแต่ประการใดนะคะไม่ต้องตกใจ